แล้วก็จัดไก่ไปหกตัวนี่คือภาษาของเกมนะครับก็คว้าแชมป์เป็นสมัยแรกนะครับ
โดยธีรทรก็ได้โพสต์ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ร่วมกันสร้างประติศาสตร์ในครั้งนี้
แล้วก็แสดงความดีใจกับผู้เล่นทุกคนด้วย